อีกเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่สระบุรี
เพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับ
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวโรงงานถูกฆ่าตายโหด
ด้วยการถูกแทงอกแผลเวอะหวะเหมือนถูกกรีดถูกเฉือนเต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็สามีกลับมาถึงบ้านถึงกับช็อกเลยล่ะครับ
จากกรณีคนร้ายก่อเหตุฆ่านางนันทนาพิทักษาอายุ สี่สิบสอง ปี
ชาวจังหวัดมหาสารคามจนเสียชีวิตในสภาพเปลือยกาย
นอนคาประตูห้องน้ำตามร่างกายมีรอยมีดแทง
แล้วก็มีแผลถูกกรีดลึกกว่า สิบห้า แผล
เหตุการณ์เกิดในห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลแก่งคอย

ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัว
นายสุไรดียะโกะหรือว่าบังหมวกอายุ สามสิบสาม ปี
หมายจับของศาลจังหวัดสระบุรี
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดยสามารถจับกลุ่มตัวได้ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีธุยา
การจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาบรายนี้หรือว่าบังหมวกนั้นนะครับ
ก็บังหมวกได้ให้การรับสาภาพ
บอกว่าที่ผ่านมานั้นบังหมวกเองเป็นเพื่อนกับนายซาอุดีเจ๊มุนา
ขออภัยเจ๊มุนะครับอายุ สี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นสามีของผู้ตาย
ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ทำงานที่โรงไก่ในที่เดียวกัน
แล้วก็เช่าห้องอยู่ใกล้กันอีกสมัยที่เป็นคนในโรงงานด้วยกัน
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุในช่วงแปดเดือนที่แล้ว
คือสามีผู้ตายกับบังหมวกมีปัญหากัน
และสามีผู้ตายเอาพวกมารุมกระทืบบังหมวก
จนบังหมวกได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงงาน
จนกระทั่งบังหมวกต้องออกจากงานแล้วก็หนีไปอยู่กับเพื่อนที่จังหวัดอายุทยานะครับ
โดยก่อนจะหนีไปอยู่นั้นก็ได้ขู่กับสามีผู้ตาย
แล้วก็ขู่ผู้ตายไว้ด้วยนะครับบอกว่าถ้ากูกลับมา
ถ้ากูมาเจอเนี่ยกูจะฆ่าให้ตายไม่ว่าจะเป็นผัวหรือเมียนะครับ
และก่อนเกิดเหตุ สอง วัน คือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนั้นนะครับ
หมวกได้เดินทางกลับมาที่ห้องเช่าแห่งนี้ที่สระบุรี
เพื่อมาหาแฟนสาวที่ยังคงทำงานอยู่ที่โรงงาน
แต่ว่าเมื่อกลับมาแฟนสาวนั้นไม่อยู่
เพราะว่าแฟนสาวนั้นกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ
หมวกจึงได้เข้าอยู่ในห้องของแฟนสาวแล้วก็ไม่ได้ไปไหน
ในวันก่อนเกิดเหตุนั้นนะครับบังหมวกได้ซื้อเหล้ามากิน
กินคนเดียวจนเมาไม้ได้ที่แล้วครับ
ด้วยความที่ยังคงแค้นยังคงมีความเจ็บแค้นอยู่
จึงได้ถือมีดเดินไปที่ห้องของผู้ตาย
ทีแรกกะจะไปพบสามีของผู้ตายนะ
เพราะว่าความแค้นนี้เป็นเรื่องระหว่างผู้ชายกับผู้ชายนะครับ
แต่เมื่อมาถึงประตูพบว่าประตูห้องนั้นไม่ได้ล็อก
จึงเดินเข้าไปพบว่าผู้ตายอาบน้ำอยู่คนเดียว
ได้เข้าไปแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
จนมีการต่อสู้กับผู้ตาย
ซึ่งบังหมวกก็เลยใช้มีดแทงผู้ตายทันทีนะครับ
แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์หนีไปบ้านเพื่อน

จนกระทั่งตำรวจมาติดตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะได้มีการแถลงข่าวในช่วงบ่ายวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเรื่องของตอนแรกที่ศพคือเปลือยกายไง
ก็จะมีเรื่องของการข่มขืนด้วยหรือไม่นะครับ